สวงดออกเสียงนี่แล้วก็บอกว่านี่ไงการปิดสวิตช์ตัวเอง
แล้วไหนจะอีกสี่สิบสามสว ไม่แสดงตัวมาโหวตด้วย ค่ะ
ในการโหวตนายกที่ผ่านมาพักก้าวไกลก็เลยบอกงั้นแก้เลยไหม
แก้มาตราสองเจ็ดสองไปเลยไหมปิดสวิตช์สว
ไหนก่อนอันนี้บอกแล้วไงว่าก็ไม่ได้อยากมาร่วมโหวตนายกหรอก
ก็คือ กำลังจะบอกว่าไม่ต้องมีสวมาในการ คำนวณโหวตนายกเลยถูกไหม? แต่มันเป็นหน้าที่ เออ
นี่แหละคุณผู้ชมเมื่อวานนี้พรรคก้าวไกลนำโดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธน
เลขาธิการพรรคพร้อมกับสมาชิกครับก็เลยไปยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
สองเจ็ดสอง ยกเลิกอำนาจของสมาชิกวุฒิสภาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ยื่นต่อประธานรัฐสภานายวันมูฮัมหมัดนอมธาครับนี่อยู่ทางซ้ายนี่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าสสพักเก้าไกลลงชื่อตามสิทธิรัฐธรรมนูล
ยื่นเสนอแก้มาตรา สองเจ็ดสอง ในบทเฉพาะการ เพื่อจะเป็นการคืนอำนาจให้ประชาชน
เพราะการโหวตเลือกนายกสวก็เห็นว่างดออกเสียงตั้ง
ไม่มาประชุมอีกสี่สิบสามชัดเจนแล้วว่านี่ไงไม่ประสงค์ใช้สิทธิค่ะ
ซึ่งอาจนำไปสู่ทางตันทางการเมืองครับ
ส่วนการยื่นแก้สองเจ็ดสองรอบนี้ก็แจ้งไปยังพักเพื่อไทย
และพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ขัดข้องอะไรนะ
ส่วนพักอื่นจะเห็นด้วยหรือไม่นั้นคาดว่าไม่เป็นปัญหา
เพราะอะไรครับคุณผู้ชมฟังคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาพรรคก้าวไกลครับ ก็ได้แจ้งกับทางพรรคเพื่อไทยเป็นการเบื้องต้นนะครับว่าเออเราจะมีการเสนอนี้นะ นะครับ
ทราบแล้วก็เข้าใจดีว่าเมื่อเราเร่งรีบต้องการให้ระยะเวลามันสั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีเวลารอนะครับให้สมาชิกจากพรรคอื่นเนี่ยมาร่วมเซ็นด้วย
ไม่ได้หมายความว่า พักเพื่อไทยหรือพักอื่นเนี่ยจะไม่เห็นด้วย

ส่วนข้อกังวลว่าการยื่นแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง อาจเป็นชนวน
เลขาต๋อมชัยธวัฒน์ก็บอกว่าอย่าเปิดประเด็นใหม่
เพราะการแก้ไขมาตรานี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน

แต่ถ้าเกิดเท่าที่ฟังนะสมมุตินะ
ถ้าเกิดว่ายื่นแก้ไขได้แปลว่าก็จะใช้แค่เสียงสอสอ
ถูกไหมแล้วเกินกึ่งหนึ่งก็คือ
ถ้ายกมือโหวตก็คือได้เป็นนายกเลย
ใช่ มันจะง่ายอย่างนั้นเห รอเลขาธิการสภา
คือนี่ไงถึงบอกว่าไอ้เส้นทางนำไปสู่การแก้ไขพี่เบิร์ต
มันไม่ใช่การจะแก้ไขได้เลยแบบง่าย
ถึงแม้ว่าทางก้าวไกลเขาบอกว่าขอใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์

เมื่อวาน นี้ เมื่อวานนี้ในข่าวเย็นไทยรัฐ แต่ เงื่อนไขมันยากอะสิ

อาจารย์สมชัยเคยยื่นมาแล้วเขาเคยทำกันมาแล้ว ค่ะอ่า

เมื่อวันโหวตนายก คุณได้เสียงสวไปเท่าไหร่ก้าวไกล
แล้วนี่คุณต้องเอาเสียงสวมาสนับสนุนเพื่อปิดสวิตช์เขานะคุณคิดว่าจะได้ไหม
นี่ไงที่ดอมกำลังจะอธิบายไงว่าใช้เสียงสว
คุณผู้ชมฮะก็ได้แค่สิบสาม

ใช่ เอาแล้วร้อยร้อยห้าสิบเก้าที่งดออกเสียง พวกเขาก็อ้างไม่ใช่หรือว่า

ก็คืออ้างวันก่อนแต่คุณจะไปทำเขาจริงน่ะ

คุณผู้ชมมองว่าดาบนี้ของก้าวไกลหวังอะไร
หวังจะได้แก้จริงหรือหวังให้เป็นการกดดันสว
และให้ประชาชนได้เห็นว่าอ้าวสวจริงใจกับการปิดสวิตช์ตัวเอง

ตามรัฐธรรมนุนระบุว่าต้องใช้เสียงสสหนึ่งในห้า
ของสภาผู้แทนราษฎรก็คือร้อยคนจากห้าร้อยไง

หรือว่าใช้เสียงประชาชน ห้าหมื่น รายชื่อ
หรือใช้เสียงสสและสวรวมกันหนึ่งใน

เพราะฉะนั้นในกรณีของก้าวไกลเนี่ย
เขาได้สอสอร้อยห้าสิบเอ็ดถูกป่ะ

เขาใช้เสียงสส๑๕๑มันก็เกินหนึ่งในห้าแล้ว

หากแต่การผ่านความเห็นชอบวาระแรก

เพราะต้องใช้เสียงกึ่งหนึ่งของสองสภา
ในที่นี้ก็คือทั้งสสและสว
ก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงจากเจ็ดร้อยห้าสิบคน

และต้องมีเสียงสวไม่น้อยกว่าหนึ่งใน

ในสามตรงนี้ขีดเส้นใต้คิดเป็นตัวเลขคือแปดสิบสี่คนนะ
ก็สวมีเท่าไหร่สองร้อยสี่สิบเก้าใช่ไหม อ่า
ตอนนี้ก็ต้องใช้หนึ่งในสามแล้ว
เห็นชอบด้วยคุณผู้ชมคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมล่ะ

สมมุติว่าน้ำแข็งคือสวน้ำแข็งต้องยกมือว่า
เนี่ยฉันเห็นด้วยกับการที่จะปิดสวิตช์ฉัน

มันไม่ง่ายแบบว่าเฮ้ยดอม

นายออกจากกลุ่มเราไปเลยมันไม่ได้ง่ายแบบนี้
เมื่อกี้แค่วาระแรกรับหลักการใช่ไหม
สมมุติผ่านวาระสองคือการขั้นแปรยติอะไรไป
ไปถึงวาระสามนี่สิคุณผู้ชมว่า

จากพรรคที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีหรือประธานสภา

เรื่องนี้ครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชาติ
อย่าง ท่านทวีสอดส่องนะ มองถึงการแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของพรรคก้าวไกล
อาจจะมีความเป็นไปได้ เพราะจริงๆมีการเสนอแก้ไขมาหลายครั้งเหรอ
ฟังท่านพันธุ์ตำรวจเอกทวีหน่อยครับ
เวลาสถานการณ์โอกาส เวลาครั้งนั้นอาจจะไม่เหมาะสม
สถานการณ์ครั้งนั้นอาจจะไม่เหมาะสม แต่นี้อาจจะเป็นโอกาสก็ได้
เรามองในอีกมุมหนึ่งคือว่าครั้งนั้นสวก็เกือบเกือบเกือบห้าสิบคนมั้งหรือมากกว่าเนี่ย
ก็เห็นชอบให้ปลดสวิตช์สว แล้วก็ บางคนที่ขาดการประชุม
หรือไม่มาประชุมเขาอาจจะอึดอัด ว่าเขาต้องมาทำที่
เหมือนไม่เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย
อันนี้ความเห็นจากพรรคประชาชาตินะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
ฝากนักวิชาการว่าอย่างไรบ้าง
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลครับ
อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มธรรมศาสตร์เนี่ยก็บอกว่า
ขั้นตอนการเสนอเหมือนที่พวกเราคุยกันพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ไม่ใช่เรื่องยากเสนอนี่ไม่ยากแต่เงื่อนไขผ่านวาระแรกรับหลักการ
จะต้องเห็นก่อนว่าฝ่ายรัฐบาลเป็นใครฝ่ายค้านเป็นใคร

แต่คือณตอนนี้ยังไม่มีฝ่ายค้านไง

ก้ไขเป็นการตอบโต้ใส่สว.

ก็ต้องการปิดสวิตช์ตนเองไงด้วยการงดออกเสียง
ฟังอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุล
ครับ โอกาสของการจะแก้สำเร็จก็คงไม่ง่ายหรอก

ก็เท่ากับให้คุณพิธาเป็นนายกไง

ผมเลยมองว่านี่เป็นเรื่องของการการที่จะให้สวท่านที่อธิบายว่า
ปิศวิทย์ตกลงเหตุผลที่แท้จริงคืออะไร

รวมทั้งการไม่เข้าประชุมสี่สิบสามคนของสวเนี่ย
ล้วนเป็นการแสดงออกว่าไม่ยอมรับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์

ในอดีตพรรคฝ่ายค้านเดิมเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะจำได้

ผมเรียน นะครับ ท่านสส รัชดล ไม่มี สิ่งเคย เสนอร่าง แก้ไขมาตราสองเจ็ดสองมาแล้ว
เมื่อสิบแปดพฤศจิกายนปีหกสามผลก็คือไม่ผ่าน
เนื่องจากมีเสียงเห็นชอบเพียงแค่ สองร้อยหกสิบแปด เสียง

มีผู้งดออกเสียงมากถึง สี่ร้อยสามสิบสอง เสียงนี่ไงคุณผู้ชม
โอ้โหเนี่ยเมื่อปีหกสามนะครับ